ที่ชนบุรีค่ะคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ต้องบอกว่าถูกจับตามองจากสถานทูต
สหรัฐอเมริกานะคะต้องทำคดีกันอย่างละเอียดรอบคอบเพราะว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวอเมริกัน แล้วเป็นยูทูบเบอร์
แต่ปรากฏว่าเสียชีวิตเป็นปริศนาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
เนี่ยค่ะบ้านหลังหนึ่งที่ซอยกอไผ่หมู่สิบที่บังละมุงชนบุรี
นายลาอิสอับดุลลาอัลกาสนะคะอายุสามสิบสี่ปี
ยูทูบเบอร์ย่านด้านเพาะกายชาวอเมริกันค่ะ
เสียชีวิตในห้องน้ำบนชั้นสองของบ้านค่ะ
ลักษณะก็คือจมกองเลือดคว่ำหน้าอยู่ท่อนล่างเปลือย
เลือดไหลออกปากจมูกและขอบตาเขียวช้ำค่ะ
และสภาพห้องเนี่ยนะคะตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ย
เละเทะสิ่งของในบ้านชั้นวางของชักโครกเนี่ยถูกทุบจนแตก
เสื้อผ้ากระจัดกระจายเต็มพื้นหมอนก็เปื้อนคราบเลือด
และปลายเตียงนอนก็มีคราบเลือดติดด้วยค่ะก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ
โต๊ะคอมพิวเตอร์นะคะมีกัญชายาหลายชนิด
ทั้งรักษาโรคซึมเศร้าไบโพล่าและยาปฏิชีวนะประเภทเร่งกล้ามเนื้อ
ส่วนกระดาษโน้ตเขียนด้วยลายมือเป็นภาษาอังกฤษซึ่งตรวจสอบแล้วเนี่ย
เป็นสคริปต์ที่เขาใช้ในการทำรายการทางช่อง ยูทูป นะคะ
นายชาวแอนโทนีฮิวส์ชาวอเมริกันนะคะอายุ สี่สิบ ปี
ที่เป็นคนมาเจอศพคนแรกเนี่ยบอกว่าเขาคุยกับผู้เสียชีวิตครั้งสุดท้ายตอนตีสี่
ของวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
เขาเลยมาหาที่บ้านแต่ว่าประตูล็อกก็เลยเอากุญแจสำรองไขเข้าไป
แล้วก็พบว่าเพื่อนเสียชีวิตแล้วค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบกีฬาเพาะกายค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังและให้ความรู้เรื่องเพาะกายการเล่นกล้าม
มีคนติดตามกว่าแสนคนส่วนตัวเนี่ยมีโรคประจำตัวไบโพล่า
เป็นคนสองบุคลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ
แล้วบ้านหลังนี้เช่ามาอยู่สี่เดือนแล้ว
นายชาวก็ไม่ได้อยู่ทุกวันไปมาเพราะว่าต้องไปทำงาน
ก็มีแต่ผู้เสียชีวิตอยู่แต่ในห้องคนเดียว
แต่นั่งอยู่แต่หน้าคอมทั้งวันและชอบเสพกัญชาเป็นประจำก็
เพื่อนก็บอกว่าห้ามแล้วแต่ว่าก็ไม่ฟังนะคะ
แม่บ้านค่ะนางสาวกระหนกวันยืนยันบอกว่า
โอนั้นเป็นคนสองอารมณ์ค่ะวันไหนอารมณ์ดีก็ดีมากเลย
แต่วันไหนเกิดอารวาสไม่มีใครกล้ายุ่งกับเขาเลย
เขาก็มักจะเก็บตัวอยู่ในห้องลงมาข้างล่าง
ก็เฉพาะตอนมาเอาอาหารเท่านั้นหรือไม่ก็ออกไปทำธุระข้างนอก

บางวันมีสาวชาวต่างชาติเป็นวัยรุ่นหน้าตาดีผมบรอนสูงเกือบสองเมตร
ก็แวะเวียนมาหาแต่วันนั้นแม่บ้านวันเกิดเหตุ
แม่บ้านลาสองวันและเพิ่งมาทราบข่าวว่า
ลีโอเสียชีวิตก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร

มีการเสพกัญชาเข้าอะไรเงี้ย อันนี้ทราบไหม ทราบค่ะ เขาก็ใช้ใช้เป็นปกติของเขาอะค่ะพี่ ไม่ ทุกวันไหม

อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือมีใช่ค่ะ
ก็คือใช้ของเขาอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็อยู่ข้างบนใช่ค่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาจะแบบเพราะเวลาเขาใช้อะไรไปเห็นเขาอารมณ์ฉุนเฉียวไงก็เลยแล้ว เห็นบอกว่าเพื่อนพยายามห้ามปรามแล้วใช่ไหม
เขาเหมือนเขาน่าจะมีโรคของเขาอะ

ใกล้เขามากเท่าไหร่เพราะเขาแบบอารมณ์ฉุนเฉียวเยอะ วันนี้ตำรวจสภ.เมืองพัทยาและตำรวจกองพิสูจน์
ก็ไปเก็บหลักฐานตรวจหาลายนิ้วมือนะคะ

แต่ว่าก็ยังไม่สรุปค่ะว่าเสียชีวิตจากอะไร
ต้องรอผลการชนสูตรก่อนนะคะ
ล่าสุดพบประวัติว่าต้องกินยาคลายเครียด
แล้วก็ยาแก้ไบโพล่าเป็นประจำนะคะ

ว่าคดีนี้ถูกจับตามองจากสถานทูตสหรัฐอเมริกา

เพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นพลเมืองของเขา
แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังด้วยค่ะ ครับ